คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่รายงานขององค์การสหประชาชาติที่ชี้นะครับว่า
กองทัพทหารของพม่านั้นกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชามโรฮิงญา
แล้วก็กลุ่มชาติภัณฑ์อื่นในประเทศด้วย
พร้อมเรียกร้องให้ผู้ที่กระทำความผิดนั้นไปขึ้นสารอาญาระหว่างประเทศครับ
ขณะที่ทางด้านของเฟซบุ๊กก็มีท่าทีออกมาเหมือนกัน
โดยมีการแบนบัญชีเฟซบุ๊คของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าด้วย

ผู้ชายคนนี้เพิ่งถูกเฟซบุ๊กแบนเมื่อวานนี้
เขาคือพลเอกอาวุโสมินอ่องลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่า

เฟซบุ๊กยังดำเนินการแบนบัญชีบุคคลการเมือง
และเพจข่าวสารเกี่ยวกับพม่าอีกหลายสิบเพจ

เผยแพร่ข้อความสร้างความเกลียดชัง
การดำเนินการของเฟซบุ๊กในการแบนบัญชี
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่า
เกิดขึ้นหลังจากองค์การสหประชาชาติ

ระบุชื่อพลเอกอาวุโสมินออนไลน์

มีส่วนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรัฐยาไข่
รัฐฉาน และรัฐกะชิน
ในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

ภายใต้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ

คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ควรนำกรณีนี้ขึ้นสารอาญาระหว่างประเทศ

โดยระบุว่าเธอไม่ได้ใช้อำนาจในฐานะผู้นำประเทศที่แท้จริง
อีกทั้งยังไม่ได้ใช้แม้แต่อำนาจทางจริยธรรม
เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง
มารับภาพธรรมที่สนิทรุกโปรดถึงจักระชีวิตพวกเรา

จะไม่ใช่ให้นักที่สูงภาพเซียงแห่งยุค

สรุปว่าทหารพม่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากรายงานฉบับนี้
เป็นผลจากการทำงานในช่วงเวลากว่าหนึ่งปี
โดยไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีนักจากรัฐบาลพม่า
เดวิดแมทธีสันอดีตนักวิจัยด้านสิทธิมนุษยชน
ซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ประจำในพม่ามองว่า
แม้รายงานฉบับนี้จะมีข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงต่อพม่า

แต่ก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรรัฐบาลพม่า
หรือแม้แต่นางซูจีได้
ดูเหมือนความเห็นของผู้ติดตามสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
สอดคล้องกับผู้อพยพชาวโรฮิงญาในค่ายผู้ลิภัยในบังกลาเทศ
แม้จะมีเสียงยินดีหลังรายงานขององค์การสหประชาชาติ

แต่ผู้ลิภัยชาวโรฮิงญาคนหนึ่ง
ก็ยังไม่เชื่อจนกว่าข้อเสนอในรายงานจะเกิดขึ้นจริง
ผู้ลิภัยชาวโรฮิงญาคนนี้บอกว่า
เขายังไม่เชื่อจนกว่าองค์การสหประชาชาติ
หรือสารอาญาระหว่างประเทศ
จะนำตัวมินอ่องหลายขึ้นศาลและลงโทษเขา
เพราะหลายปีที่ผ่านมามีข่าวมากมายว่าหลายอย่างจะเกิดขึ้น

รายงานของสหประชาชาติฉบับนี้ออกมาในช่วงครบรอบหนึ่งปี
เหตุความรุนแรงในรัฐยะไข่
จนทำให้มีชาวโรฮิงญาอพยพเข้าบังกลาเทศไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน คน
ขณะเดียวกันยังเป็นช่วงเดียวกับที่สารพม่า
เลื่อนการพิจารณาคดีนักข่าวสำนักข่าวรอยเตอร์สองคน

ครอบครองเอกสารลับของทางราชการ
หลังเข้าไปทำข่าวสอบสวนในรัฐยะไข่
ซึ่งทั้งคู่อาจถูกลงโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบสี่ ปี
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน